ไปที่บุรีรำหน้าที่เราค่ะ
ที่ต้องไปไขข้อข้องใจให้กับคุณลุงสมพงศ์กับคุณป้ามะลิ
จำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไข่เป็ดเรืองแสง

เนี่ยคุณลุงบอกว่าไม่สบายใจคืออะไรกันแน่

เราจัดให้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะคุณอภิชาติสุวรรณชัยรบเป็นสัตวแพทย์

ลงพื้นที่ไปพร้อมคณะไปตรวจสอบไอ้เจ้าไข่ประหลาด
ของคุณลุงสมพงศ์กับคุณป้ามะลินี่แหละ
ที่แกเก็บได้จากเล้าเป็ดของแกนะคะ
ตรงนี้ก็คือบ้านเลขที่ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน

ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำ

ไปตรวจสอบคุณอภิชาติสัตวแพทย์ท่านบอกว่า
จากการตรวจสอบเอาเบื้องต้นก่อน
น้ำหนักและขนาดจากการเคาะดูพบว่า
ไอ้ไข่เป็ดเรืองแสงที่พบคล้ายกับหินเนี่ย

นี่มันเล็กกว่าไซส์ไข่เป็ดทั่วไปแต่น้ำหนักเยอะกว่า
มันแปลกไหมคะแปลกค่ะ
เพราะน้ำหนักไข่เป็ดปกติที่เราทานกัน

เล็กกว่าหนักกว่าเท่าตัวหนักแปดสิบกรัม

ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วตรวจสอบละเอียดแล้ว
เชื่อว่านี่คือหินไม่ใช่ไข่เป็ด
ส่วนจะมาจากไหนอันนี้มิอาจทราบได้ค่ะ อืม
จากการดูเปลือกไข่แล้ว
จะเป็นหินมากกว่าที่จะเป็นไข่เป็ดครับ
ถ้า ตามหลักวิชาการของทางสัตวแพทย์นะครับ
เท่าที่ดูก็คงไม่ใช่ไข่ครับ
คือแทบจะไม่เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับท่าน

จากการตรวจสอบนี้คงเป็นไปไม่ได้ครับ
เป็นไปไม่ได้ว่านั่นจะคือไข่เป็ด
ชัดนะคะแต่ไม่รู้ว่า
ไข่เป็ดเป็นหินหรือหินมาเป็นไข่เป็ด

ตอบไม่ได้ แต่ที่แน่ก่อนหน้านี้คุณลุงสมพงศ์กับคุณป้ามะลิ ใช่

ถามต่อว่าป้าจะเอาขึ้นหิ้งต่อไหม

ก็ขอบคุณมากขอบคุณประสุทธิ์ที่เดินทางมาให้ความรู้
แล้วก็ให้ความกระจ่างสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ชัดเจนว่าไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ